ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปทานปลาท่องโก
ปลาท่องโกก็เคยกินแล้วทุกเช้ากินกับน้ำเต้าหู้ไหมกับกาแฟ
คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยปลาท่องโกเนี่ยมันจำเจใช่ไหม

แต่ว่าปลาท่องโกธรรมดาธรรมดาดิฉันจะมาเล่าให้คุณชนะกับคุณผู้ชมฟังทำไม

ปลาท่องโกที่จะเล่าให้ฟังวันนี้เป็นปลาท่องโกแบบสอดไส้

มีไส้ค่ะคุณตามไปหาของกินอร่อยกันเลย
มากันที่ร้านนี้ร้านนะค่อยไปค่อยขับนะ

จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างพี่มอเตอร์ไซค์ชมพูอะค่ะ
แล้วก็แวะร้านนี้ร้านน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกเฮียน้อย
เป็นร้านรถเข็นตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดติโลกอารามนะคะ
ถนนรอบกวานพยาว
ร้านนี้อย่างที่บอกว่าปลาท่องโกของเขาไม่ธรรมดา

เพราะว่าเขาขายปลาท่องโกสอดไส้ไส้กรอกชีส
เฮ้ยไส้กรอกชีส
จริงก็คือมีเมนูที่ชื่อว่าโกกรอกชีสขึ้นมานั่นเองค่ะ

โกกอกชีส
คุณดูหน้าตาของโกกรอบชีสหั่นออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ครับ
ปลาท่องโกยัดไส้ไส้กรอกชีสเนี่ยนะคะ
เขาก็จะมีไส้กรอกที่เป็นแบบไส้กรอกชีสเนื้อแน่นชีสเน้น
เต็มปากเต็มคำยืดยืดเยิ้มออกมาเวลากัดเข้าไปอะ
เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยนะอร่อยล้ำมาก
ลูกค้าเนี่ยติดอกติดใจต้องเข้าแถวต่อแถวต่อคิวซื้อกันเยอะแยะเลยนะคุณ
เรียกได้ว่าเป็นเมนูปลาท่องโกที่แปลกใหม่
มีหนึ่งเดียวในจังหวัดพยาว
และแน่นอนว่าอาจจะมีแค่หนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วยตอนนี้
ยังไม่เคยเห็นนะดิฉันยังไม่เคยเห็นนะไม่รู้ว่าที่ไหนมีหรือเปล่านะครับ
ด้านแม่ค้านะคะก็คือคุณดวงกมลศรีประเสริฐแม่ค้าขายปลาท่องโก
ก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยนะทำอาชีพขายปลาท่องโกมาก็นานหลายปีแล้ว
เพราะว่ามันเป็นอาชีพดั้งเดิมของตระกูลขายไปขายมาวันหนึ่งก็คิดว่า
เฮ้ยอยากจะทำปลาท่องโกแบบใหม่ใหม่ขึ้นมาดูบ้าง ก็เลยแม่ปิ้งไอเดีย ครับ
ทำปลาท่องโกยัดไส้ไส้กรอกชีสเข้าไปซะเลย
ความพิเศษอันดับแรกเลยนะคะก็คือว่าไส้กรอกที่นำมาทำเป็นไส้อะ
จะต้องเป็นไส้กรอกใช้เกรดแบบดีหน่อยใช้เกรดที่มีคุณภาพเป็นของดีเอาง่าย
แล้วก็สองก็คือแป้งปลาท่องโกของทางร้าน
จะเป็นแป้งโกสูตรโบราณจีนห่อแป้งจะมีความเหนียวนุ่มแบบกำลังดี
เวลานำไปทอดก็จะมีความหอมหนึ่งแหละกลิ่นหอมแล้ว
แล้วก็ความกรอบข้างนอกตรงตัวแป้งแล้วนุ่มข้างในนิดนึงกัดเข้าไปเจอไส้กรอกแล้วก็ชีสยอมอีกอะ
โอ้โหคุณพูดนี่ผมอยากจะไปพยาวเลย
ดิฉันก็อยากไปถ้าไปก็แวะซื้อมาฝากด้วยก็แล้วกันนะลูกค้าเขาก็เลยติดอกติดใจกันไป
ตอนนี้ก็ทำขายมาเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะ
แต่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีขึ้นเรื่อยเลยนะคะ
วันหนึ่งสามารถขายได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น

แพงค่ะราคาขายของเขานะคะชิ้นละสิบบาท
แบบนี้ไส้กรอกชีสอะชิ้นละสิบบาทเท่านั้นเอง

ถูกมากสำหรับใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสความอร่อยของ
โกกรอกชีสหรือว่าปลาท่องโกยัดไส้ไส้กรอกชีสแบบนี้นะคะ
ลิ้มลองกันได้นะคะร้านเขาจะเปิดห้าโมงเย็น
ไปจนถึงสองทุ่มทุกวันบริเวณหน้าวัดติโลกอาราม
ถนนรอบกวานพยาวตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
น้องใบตองนี่คงเป็นมิติใหม่ในการทานปลาท่องโกช่วงเช้า

ก็เลยเป็นมิติใหม่ในการทานปลาท่องโกะตอนเย็น
ต้องกินตอนเย็นใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นนะครับทานไปพร้อมกับน้ำเต้าหู้ไหม
กาฟงกาแฟหรือชาก็ได้ตอนเย็น เออมีไส้กรอกด้วย ถูกต้อง
เป็นมิติใหม่จริงคือปกติแล้วเนี่ยนะเราทานปลาท่องโกแบบทอดอะ
แล้วก็จะจิ้มนมข้นใช่ไหมสังขยาบ้างอะไรต่างแบบนี้
หรือว่าแล้วแต่คุณผู้ชมชอบจุ่มลงไปโอวันตินบ้างอะไรต่าง
แต่อันนี้มันเป็นปลาท่องโกที่เป็นไส้ไส้กรอกชีสอะ
รับรองว่ามันจะได้อีกความรู้สึกหนึ่งในการรับประทานปลาท่องโก
ที่คุณไม่เคยลิ้มรสมาก่อนแน่นอน
ลองดูนะครับที่พะเยานะจ๊ะ จ้า